คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการปราบผีเปรตนะฮะ
แต่ไม่ได้หมายถึงผีเปรตที่เป็นวิญญาณ
แต่เป็นกลุ่มคนที่ไปเกาะชายพระเหลือง
เพื่อไปแสวงหาผลประโยชน์ไปยักยอกเงินวัดมา
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอากำลังเนี่ยบุกไปทลายที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนครสวรรค์ยึดทรัพย์มาสามสิบกว่าล้านนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานครับทั้งตำรวจบกปปปคมตำรวจรถไฟ
แล้วก็ตำรวจทางหลวงรวมกว่าหกสิบนาย
เขาส่วนที่กำลังการปฏิบัติการที่มีชื่อว่าปราบผีเปรต
ไปยึดทรัพย์ที่บ้านของนายสนอทองปลอด
เป็นวัยยาวัชกรวัดหนึ่งในสี่คนสนิทของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม
พระเกจิพระเกจิชื่อดังแห่งวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งท่านเองพระท่านเองก็อายุเยอะแล้วเป็นร้อยปีทีเดียว
โดยบ้านหลังนี้นะบ้านของวัยยาวัชกรเนี่ยอยู่ในซอยหลังวัดนี่แหละครับ
นะเข้าไปถึงเจ้าหน้าที่ไปยึดเงินสดเนี่ยฮะเป็นปึ้งปึ้งปึ้งได้สามล้าน

เงินฝากในบัญชีอีกเกือบสองล้าน
โฉนดที่ดินอีกหลายสิบฉบับ
รถอเนกประสงค์อีกสองคันปืนสี่กระบอก
เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นต่างและวัตถุมงคลเกือบสิบรัง
รวมมูลค่ากว่าสามสิบล้านบาท
คำถามคือวัยยาวัชกรวัดทำไมมีทรัพย์สินของวัดอยู่ที่บ้านเต็มไปหมด

การจับกลุ่มในครั้งนี้มันเกิดขึ้นประมาณ
จริงแล้วเนี่ยเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มันเริ่มมาจากมีกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยไปร้องทุกข์นะฮะ
ไปร้องทุกข์ให้ไปช่วยตรวจสอบกลุ่มวัยยาวัชกรหน่อย

ในการรักษาจัดการทรัพย์สินของวัด
หลังพบว่ามีพฤติกรรมทุจริตยักยอกเงินของวัด
มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจกับเรื่องของการบริหารจัดการ
กิจนิมนต์การดูแลสุขภาพของหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ
เจ้าที่ก็เลยสืบสวนไปสืบสวนมา
จนพบว่าระหว่างปีสองพันห้ามร้อยหกสิบสามถึงสองพันห้ามร้อยหกสิบสี่เนี่ย
มีประชาชนที่ไปทำบุญเนี่ย
มีการมอบเงินให้วัดเป็นเงินรวมกว่าสองร้อยล้านบาท
แต่พบว่ามีเงินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท
ถูกบุคคลสี่คนอย่างที่บอกไป
นำไปโอนเข้าใส่บัญชีของตนเอง
รวมเป็นเงินหกสิบสามล้านบาท
ก็เลยมีการอายัดบัญชีนั้นก่อนกลับมาส่งมอบคืนให้กับหลวงพ่อพัฒน์
พร้อมกับเชิญตัวบุคคลทั้งสี่คนไปสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหายักยอกทรัพย์
พร้อมกับเร่งติดตามเงินที่เหลืออีกหลายสิบล้านบาทกลับมาคืนให้กับวัด
เพราะถือว่าเป็นเงินของวัดประชาชนทำบุญไปทำไมวัยยาวัชกรยักยอกไปเข้าบัญชีตัวเอง
ทีนี้เนี่ยคนที่โดนจับกลุ่มนายสนอทองปรอนซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของวัยยาวัชกรเขาบอกว่า
ผมไม่กังวลใจ ผมบริสุทธิ์ผมทำตามหน้าที่ ค่ะ
แล้วเชื่อว่าจะสามารถชี้แจงที่มาที่ไปของทรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลได้หลายล้านบาท
ก็ต้องชี้แจงให้ได้ทำไมทรัพย์สินของวัดไปอยู่ที่คุณ
มันเป็นได้ยังไงแล้วคุณมีเงินอะไรมากมายขนาดนี้
ส่วนจะหยุดปฏิบัติหน้าที่วัยยาวัชกรหรือเปล่า

ถ้าหลวงพ่อสั่งให้ผมหยุดผมก็จะหยุด
แต่ถ้าหลวงพ่อให้ผมทำต่อผมก็จะทำหน้าที่นี้ต่อไป
แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเขามีข้อมูลแล้วเขาก็เชื่อเหลือเกินว่า
วัยยาวัชกรนั้นยักยอกเงินของวัดไป
นี่ถ้าภาษาพุทธนี้เรียกว่าไม่มีฮิริโอตปะนะ
ไม่ละอายชั่วกลัวบาปเลยถ้าเป็นจริงอย่างที่แบบลูกศิษย์วัดบอกนะคะ
ก็เลยใช้ชื่อปฏิบัติการปราบผีเปรต